เกิดขึ้นกับน้องชายของเธอเธอบอกว่าน้องชายกำลังจะข้ามถนนแล้วมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาชน
มอเตอร์ไซค์ไม่ได้เหลียวแลเลยค่ะ น่ากลัวมากเหตุการณ์นี้
โอ้โหน้องเสื้อสีส้มคนนี้ก็จะข้ามถนนก็มองแต่ทางขวาถูกไหมคุณ
ใช่ฮะใครจะคิดว่ามอเตอร์ไซค์จะย้อนสอนมาแล้วก็มาชนน้องแบบนี้ค่ะ
ชนเต็มเลยนะฮะตัวมอเตอร์ไซค์ก็ล้มถลายไปเหมือนกัน
แต่ว่าเด็กสิบสามเนี่ยบาดเจ็บหนักเลยนะ ใช่
คือตอนนี้เดินได้ไม่เหมือนเดิมเลยนะ
ขาเดี๋ยวจะให้ดูรอยแผลหลังจากที่หมอเขาเย็บหมอเขาผ่าตัดแล้ว
นี่เกิดขึ้นที่หน้าร้านชำค่ะริมถนนสายนครศรีธรรมราชปากพนัง
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชตั้งแต่ สิบเก้า กรกฎาคมแล้วคุณดูแผล
โอ้โหนี่คือแผลที่ขาน้องค่ะครับ
แล้วเราคุยกับพี่สาวของน้องเล่าให้ฟังบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับน้องชายของเธอ
เด็กชายอภิมงคลอายุสิบสามปีเอาคลิปมาโพสต์
เพราะว่าอะไรอยากให้โซเชียลช่วยกันตามหน่อยเถอะ
มอเตอร์ไซค์ที่ใส่เสื้อสีส้มจัดนั่นน่ะนะคะ
ย้อนสอนมาแล้วมาก่อเหตุแบบนี้ที่สำคัญเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจะสองเดือนแล้วไง
คดีไม่คืบหน้าเลย แล้วทำให้ชีวิตของเด็กเขาเปลี่ยนไปนะ
เปลี่ยนไปสิขาของน้องชายเธอต้องดามเหล็ก
แล้วนอกจากนั้นต้องพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
คิดดูสิคำขอโทษไม่มีการเยียวยาไม่มีเยี่ยมก็ไม่มีเงินสักบาทก็ไม่เคยให้
กลายเป็นว่าครอบครัวของน้องที่ได้รับบาดเจ็บนะพ่อแม่ต้องควักกระเป๋าจ่ายค่ารักษาลูกชายตัวเอง สามหมื่น กว่าบาท
ตอนนี้น้องออกจากโรงพยาบาลแล้วนะมาอยู่ที่บ้านแล้ว
แต่น้องยังเดินไม่ถนัดเพราะว่านับตั้งแต่วันนั้นร่างกายน้องไม่เหมือนเดิมค่ะ
ที่สพเมืองนครศรีธรรมราชคดีไม่คืบหน้าเลยค่ะลองฟังพี่สาวค่ะ
ก็ได้มีการติดต่อไปหาคู่กรณีนะคะว่าให้เขาเนี่ยเข้ามาดูเด็กบ้าง
อ่ามาเยี่ยมน้องชายหนู หรือว่าเอ่อมาเอ่อ
เยียวยาในส่วนของค่ารักษาพยาบาลค่าใช้จ่ายทั้งหมดตรงนี้นะคะ
สุดท้ายแล้วหนูก็ ไม่ได้รับการตอบรับนั้นเลยนะคะ
เขาก็เพิกเฉยไปหนูก็เลยคิดว่า หนูเนี่ยใช้โซเชียลละกัน
เพราะหนูคิดว่ามันเป็นช่องทางเดียวที่หนูจะสามารถทำได้
แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยช่วยแชร์นะคะเรื่องราวของหนูออกไป
เพราะตัวหนูเองเนี่ยก็อยากให้คดีของหนูเนี่ยมันคืบหน้า
เพราะหนูอะรู้สึกว่าเราไม่ไม่แฟร์เลยที่คู่กรณีเนี่ย
ใช้ชีวิตอย่างไม่ได้รู้สึกผิดหรือไม่ได้สำนึกผิดอะไรเลย
ใช้ชีวิตปกติมาก แต่มีแค่ฝ่ายเราฝ่ายเดียวเนี่ย
ที่รู้สึกว่าใช้ชีวิตแบบวิตกกังวล
แล้วก็รู้สึกว่าเสียสุขภาพจิตไปเลยช่วงหนึ่งค่ะ
ใจเลยอะแล้วพี่สาวบอกว่าฝั่งคู่กรณีนะ
รถเขาไม่มีพรบด้วยแต่ว่าตอนนี้สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ก็เลยอยากตามตัวให้มามารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำนะคะ ครับ